คุณผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปดูข่าวดีของเกษตรกรกันหน่อยนะครับ
ที่ปลูกมันสับปะหลังหลังจากเจอภาวะราคาตกต่ำ
ตอนนี้เขาบอกว่าบางพื้นที่ได้เฮแล้วนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ
ไปดูกันหน่อยนี่คือบรรยากาศในไร่มันสัมปะหลัง
จังหวัดนครสวรรค์ตอนนี้เขาเร่งขุดมันสัมปะหลังออกขายก่อนกำหนด
เพราะว่าราคาตอนนี้มันดีดตัวขึ้น
ราคาดีอย่างไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ
เขาบอกว่าราคาขายมันสับปะหลังจากตอนแรกเนี่ย
บาทถึง๑๘๐๐บาทต่อตัน
ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น สองพันเจ็ดร้อย บาทถึง สองพันแปดร้อย บาท
คือเพิ่มมาอีกพันหนึ่ง คิดดูแล้วกันว่ามันเพิ่มมาขนาดนี้
ก็ต้องรีบเอาขึ้นมาขายแล้วล่ะครับ
จริงแล้วปกติเนี่ยต้องรอให้มันสับปะหลังอย่างน้อยเนี่ย
ปีขึ้นมาโตมาให้เต็มที่นะครับ

แต่ว่าตอนนี้อายุเพียงแปดเดือน
เขาก็เร่งที่จะขุดมันขึ้นมาเพื่อนำไปขายแล้ว
เพราะช่วงนี้ราคาดีจริง

พื้นที่ที่เขาปลูกเอาไว้สิบเอ็ดไร่
เพื่อที่จะนำมาขายทั้งหมด
คาดว่าจะได้ผลผลิตมากถึง สามสิบถึงสามสิบสาม ตัน

คาดว่าจะมีรายได้กว่า เก้าหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ

ค่ะก็เอาไปทำผงชูรสเนาะ
แล้วก็ไปเป็นผลิตภัณฑ์แบบตั้งต้นของสินค้าอื่น
คือจริงเมืองไทยก็เป็นประเทศอันดับต้นเลยนะ
ที่ส่งออกมันสัมปะหลังไปทั่วประเทศ
ก็ถือว่ายินดีให้กับเกษตรกรที่ปลูกมันสัมปะหลังด้วย